ต่อไปให้เตรียมตัวตั้งใจตั้งสติให้ดีพนมมือขึ้น

เพราะว่าจะพาไปพบกับมะขามเทศ

พระเทศสิมะขามเทศเราต้องยกมือไหว้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องยกมือไหว้แต่ยกมือมาแล้วก็เตรียมรับทรัพย์เลย
เพราะว่าพี่เขาขายมะขามเทศได้เงินเป็นแสนคุณ
เอาพาไปดูกันหน่อยค่ะบุกไปที่สวนมะขามเทศสวนพอใจอยู่ที่ตำบลเมืองคงอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
เนี่ยเขาปลูกมะขามเทศบนพื้นที่หกไร่นะ
นับเป็นต้นเนี่ยคือกว่า๑๕๐ต้นทีเดียว
ปลูกมาภายในหนึ่งปีสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตมาวางขายได้แล้วคุณ
วางขายได้ตลอดสามเดือนในช่วงมกรากุมภามีนามีนาเมษา

ก็นับเดือนไงแต่ว่าเขาขายเป็นช่วงนี้พอดี

เนี่ยจะบอกว่าช่วงสามเดือนนี่นะแต่ว่าได้ผลผลิตมากถึง หนึ่งจุดห้า ตัน
บางคนเห็นว่าไอ้เขียวอย่างนี้กินได้เหรอ

อย่างนี้คุณผู้ชมไปคุยกับเจ้าของสวนมะขามเทศนะ

คุณอุไรวันบอกว่าเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ดินเข็มมันปลูกอะไรก็ไม่ได้อะคุณ

พี่เขาก็เลยอะไปเอากิ่งใบมะขามเทศเนี่ยมาเอามาจากอำเภอโนนไทย
มาลองปลูกดูสิลองปลูกในพื้นที่ที่เขาว่าปลูกอะไรไม่ดีนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าเฮ้ย มันดีมันเติบโตมันขายได้แล้วผลตอบรับก็ดีด้วย มันดีใช่ไหม
ฝักแดงจะบอกให้มันหวานเจี๊ยบเลยนะ

บางคนบอกว่าเคยทานแล้วมันฝาดคุณลองทานดูถ้ามันแดงอย่างนี้หวาน

มันก็รสชาติแบบหวานเล็กฝาดนิดนึงก็เป็นยาด้วย
เป็นผลไม้ที่เรียกว่าดูแลสุขภาพได้ด้วย
คือไม่หวานเกินไปกินผู้สูงอายุกินได้
นี่นี่กินให้ดูเลย อืม
ต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าเอ๊ะเราจะปลูกยังไงให้มันได้ผลผลิตดีแบบนี้
พี่เขาบอกสูตรไม่รับในการดูแลไม่ยากนะ

ปุ๋ยชีวภาพก็คือเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติอะ
เอาสับปะรดกากน้ำตาลหมัก
ซึ่งเขาทำเองเอามาผสมแล้วก็เอามารดต้นมะขามเทศอาทิตย์ละครั้ง
แค่นั้นเลยมันก็จะทำให้มะขามเทศหวานมันเค็ม
เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
วันวันหนึ่งเก็บขายได้ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบกิโลกรัมอะนะคะ
แล้วก็จะขายแบ่งเป็นราคา
ถ้าเป็นฝักใหญ่เนี่ยจะขายกิโลกรัมละแปดสิบบาท

ใหญ่กว่านั้นอีก กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณชนะคุณใบตอง
วันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันถึงห้าพัน บาทเลยนะคุณ

แล้วคุณของคุณสามสิบวันมันเป็นแสนอย่างที่ดิฉันพูดไหมล่ะ
โอ้จริง เออเห็นไหม ไม่ธรรมดา
ผมก็เคยเห็นนะต้นมะขามเทศแต่ที่นี่ต้นมะขามเทศเขาไม่ได้สูงมาก
ปกติต้นมะขามเทศมันจะสูงเลยนะ
อันนั้นมันต้นธรรมชาติแหละอันนี้เขาเพิ่งปลูกได้ปีเดียวไง
แล้วเก็บเกี่ยวได้แล้วอะดีมาก
ชอบอะอยากกินมะขามเทศเลยอะ